แต่ว่าขณะเดียวกันการแถลงจากกระทรวงการต่างประเทศในวันนี้เนี่ย
ก็ต้องเอาใจช่วยภาวนาช่วยแรงงานไทยที่ยังคงอยู่ที่ในพื้นที่สงคราม
เพราะว่าวันนี้มีตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสองศพ
ก็รวมเป็นผู้เสียชีวิตชาวไทยจากเหตุการณ์ครั้งนี้ ยี่สิบ ศพแล้ว
ขณะที่ตัวประกันค่ะก็มีคนไทยถูกจับเป็นตัวประกันเพิ่มอีกสามคน
เพราะฉะนั้นก็รวมเป็นสิบสี่คนด้วยกันนะคะ
ก็ทางโฆษกระทรวงการต่างประเทศบอกว่ายังยืนยันความปลอดภัยของตัวประกันได้ยากเหลือเกิน
พยายามที่จะช่วยเหลือขณะเดียวกันตัวเลขของผู้ที่แสดงความจำนงอยากกลับประเทศเนี่ย
ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตอนนี้เกิน ห้าพัน คนแล้วนะคะ นี่คือการแถลงรอบแรกของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ
นะคะอย่างที่บอกค่ะเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกสองศพนะคะยอดรวมก็ยี่สิบศพ
ผู้บาดเจ็บเพิ่มเติมอีกสี่รายนะคะรวมเป็นสิบสามราย
แล้วก็มีแรงงานไทยถูกจับเป็นตัวประกันเพิ่มอีกสามรายรวมแล้วเป็นสิบสี่ราย
อันนี้คือยอดล่าสุดตอนบ่ายสามโมงนะคะยอดนี้เลยนะคะ
แต่ว่าอย่างที่บอกล่ะค่ะประเมินความปลอดภัยของตัวประกัน
ได้ยากเหลือเกินไม่สามารถระบุเปอร์เซ็นต์ได้เลย
เพราะว่าสงครามยังไม่จบแล้วสถานการณ์ก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
แต่เท่าที่ได้รับรายงานจากแหล่งข่าวในพื้นที่
ให้ข้อมูลตรงกันนะคะว่าคนไทยชาวต่างชาตินั้น
ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของกลุ่มติดอาวุธฮามาสนะคะ
แต่ก็มีตัวประกันรวมทุกชาติ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ก็คาดว่าตัวประกันนั้นจะอยู่กระจาย
กระจัดกระจายอยู่ตามจุดต่างค่ะ
ตัวประกันที่ถูกจับตัวไปอะค่ะที่เมื่อวานนี้
ท่านโฆษกว่าตอนนี้ยังคงยืนยันเรื่องของความปลอดภัยอยู่ไหมคะ
ยืนยันยากมากค่ะคงคงยืนยันไม่ไม่ได้นะคะ
เพราะว่าอยู่ในสถานการณ์สงคราม
ตอนนี้ฝ่ายฮามาสแจ้งว่าจับไปประมาณ เบ็ดเสร็จทุกชาติ
เนี่ยนะคะและรวมทั้งคนอิสราเอลเองด้วยเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ
ก็ มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะจับไปแล้วก็กระจัดกระจายอยู่ในที่ต่างๆ
คงไม่ได้ไม่ได้รวมกันอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบคนอย่างนี้
ในเรื่องความปลอดภัยว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้คง
คงไม่ไม่สามารถที่จะยืนยันได้ค่ะ

เพราะว่าอย่างที่เรารายงานไปว่าทางฮามาสเองก็ส่งคำข่มขู่
ทุกครั้งที่อิสราเอลโจมตีก็จะมีการสังหารตัวประกัน
เพราะฉะนั้นตอนนี้คือเร่งช่วยเหลือแล้วก็พยายามเอาใจช่วยกันอย่างที่สุดนะคะ
ล่าสุดแรงงานไทยเองเนี่ยแสดงความประสงค์ขอกลับนะคะ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
และยืนยันไม่ขอกลับ หกสิบสี่ รายนะคะ
อันนี้คือการแถลงข่าวล่าสุดเมื่อตอนบ่ายสามโมง
แล้วก็ตอนที่แถลงข่าวมีการเปิดคลิปของท่านเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวิฟ

ซึ่งก็ไปสอบถามความประสงค์ว่าจะกลับไทยหรือเปล่า
มีการให้ข้อมูลแล้วก็อำนวยความสะดวกนะคะ
ระหว่างพูดคุยกันแรงงานไทยมีเสียงเครื่องบินขับผ่านค่ะ
จังหวะนี้มีเสียงเครื่องบิน ขับผ่าน
สถานการณ์ก็ตึงเครียดนะคะใน สนามรบตรงนั้นนะคะ

ก็คือท่านทูตเนี่ยเป็นผู้หญิงนะ คุณพรรณภา นะครับค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ลงไปในพื้นที่แล้วนี่เป็นภาพไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บ

อันนี้นะคะก็คือเป็นภาพที่ฉันเชื่อว่าญาติญาติที่ติดตามข่าวอยู่ที่เนี่ย
ได้เห็นแล้วก็คงจะใจชื้นเพราะว่าก็ได้เห็นหน้าค่าตานะคะ
พี่น้องที่ไปทำงานอยู่ต่างแดน
แล้วก็ทางกระทรวงการต่างประเทศก็ลงไปดูแลนะคะ
กระทรวงการต่างประเทศได้สอบถามสถานการณ์กับอิสราเอลอยู่ตลอดเวลา
เป็นการประเมินสถานการณ์แล้วก็เตรียมแผนอพยพคนไทยกลับนะคะ
ถ้าหากว่าน่านฟ้าอิสราเอลเปิดนะคะ
ก็เตรียมแผนสำรองถ้าเกิดสมมุติปิดเนี่ย
เขาก็เตรียมแผนสำรองก็คือว่าอพยพทางเรือ
เพราะว่าถ้ามาทางเรือจะอบพยพได้มากกว่า
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มาเพราะว่าตัวเลือกสู้ทางอากาศไม่ได้
เรืออาจจะยังไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่นะคะ
ส่วนแรงงานไทยบางคนที่ถูกยึดหนังสือเดินทางเนี่ย

สถานทูตจะไปรอที่สนามบินออกเอกสารเดินทางให้อยู่แล้ว
แล้วถ้ากลับไทยต้องการกลับไปอิสราเอลอีก
เสียสิทธิ์หรือเปล่าเรื่องนี้นะคะ
คุณกาญจนาก็บอกว่าต้องดูกฎระเบียบท้องถิ่น
คนที่ไปยังไม่ครบสี่ปีจะได้รับสิทธิ์ในการกลับไป
แต่ก็ต้องว่ากันไปเป็นรายบุคคล
นี่ค่ะสภาพความเป็นอยู่ที่เขาเก็บภาพมาให้ดูนะคะ
ก็มีรายงานเพิ่มเติมเมื่อตอนบ่ายสามโมง
ที่เขาแถลงอีกรอบนึงเนี่ยนะคะ
เที่ยวบินที่จะกลับไทยเนี่ยนะคะ
นอกจาก วันพรุ่งนี้ตอน สิบโมงสามสิบห้า จะมาเที่ยวแรก สิบห้า คนเนี่ยนะคะ
รอบต่อไปจะเป็นวันที่สิบห้าตุลาคม
อันนี้เป็นเครื่องบินกองทัพอากาศเอบัส
ก็จะถึงไทยตอน สิบหก ตุลาคมตอนตีสี่
รอบนี้จะรับได้หนึ่งร้อยสี่สิบคนนะคะ
อีกเที่ยวบินหนึ่งก็คือวันที่สิบแปดตุลาคม
ก็จะถึงไทยวันที่ สิบเก้า ตุลาคมตอน สิบเอ็ด โมงนะคะ
ก็ ยี่สิบสี่ ตุลาคมก็เตรียมเที่ยวบินเอาไว้
แต่กำลังรอกำลังทำการขออนุญาตกันอยู่ค่ะ